มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ

ต้องถามคุณคุปตนันหน่อยค่ะเราจะเย็นอีกไหม

ให้ โอกาส เออให้โอ ให้ เวลา ปรับ
ให้เวลาฟอร์มความเย็นนิดนึงนะครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวมาแน่นอนแต่ว่าอาจจะอุ่นไปอีกประมาณ
ที่จะเข้าสู่การพยากรณ์อากาศวันนี้เรามี เรื่องของหมอกหนามาให้ดูกัน แต่ว่า เป็นหมอกที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนิดหนึ่งนะ ค่ะ อา ขอดูหน่อย
แต่ว่าเห็นเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดดีเลย

เดี๋ยวดูในหน้าจอเดี๋ยวดูภาพเต็มเลยแล้วกันนะครับ

หมอกที่มีการก่อตัวคล้ายกับภูเขา

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับเป็นกล้องวีดีโอที่ถ่ายได้จากพ่อลูกที่เขาไปตกปลากัน
ตอนออกเรือเนี่ยนะครับก็ปกติดีทะเลสาบก็เรียบสงบท้องฟ้าโปร่งใส
ขับไปสักพักหนึ่งเอ๊ะปรากฏว่ามีสีขาวโผล่มาแบบนี้
ปรากฏว่าเป็นหมอกนะครับบดบังทัศนวิสัยจนหมดเลย
นะครับแล้วก็เขาก็เลยถ่ายภาพภาพนี้มาให้ดูก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างจะแปลก

นักอุตุนิยมวิทยาเขาอธิบายว่าปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจากการที่อยู่ดีๆมีอากาศอุ่นเนี่ยนะครับ
เคลื่อนที่เข้ามาขณะที่ผิวน้ำทะเลมีสภาพที่เย็นจัด
ความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิสอง สองส่วนก็คือส่วนที่เป็นอากาศกับส่วนน้ำเนี่ย
ที่แตกต่างกันจึงทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้น
เหมือนในไทยตอนนี้ก็คือตอนนี้อากาศเย็นของเราค่อยถอยร่นไป
ความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมแทนที่อากาศเย็น
จึงทำให้เกิดการก่อตัวกลายเป็นหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า

หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศเมืองไทยเป็นอย่างไรกันต่อ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เกริ่นตามไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ

สภาพอากาศในเมืองไทยของเราหลายจุดหลายพื้นที่

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
ปัจจัยหลักก็คือมวลอากาศเย็นนั่นเองแหละครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแผ่มาเยือนเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปอีกหนึ่งวันครับ
ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังถอยร่น
กลับไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรานะครับ
จึงทำให้ภาพรวมอุณหภูมินั้นสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นในช่วงเช้ากับช่วง ค่ำอยู่
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคของประเทศไทยนั้น
สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
เรามาเริ่มต้นดูในบริเวณทางตอนบนกันก่อน

จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่าใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวนะครับ
มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
ที่สำคัญครับมีหมอกหนาเกิดขึ้นในบางพื้นที่
ดอยครับใครจะไปอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียต

มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเช่นเดียวกัน
อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

มีหมอกหนาเกิดขึ้นในบางพื้นที่

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า
นะครับอุณหภูมิขยับสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

มีอากาศเย็นบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ

อุณหภูมิขยับสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ

มีเมฆเป็นบางส่วนแล้วก็มีฝนฟ้าขนอง
เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
จังหวัดที่ต้องระวังฝนฟังดีนะครับ
สุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงประมาณสองเมตร

มีเมฆเป็นส่วนมากโอกาสการเกิดฝนยังคงมีแต่ค่อนข้างน้อยนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดกระบีตรังแล้วก็บริเวณจังหวัดสตูนครับ

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจากการตรวจสอบ
วันนี้ต่อเนื่องวันพรุ่งนี้อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียตสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
หลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปอดใจรอนิดหนึ่งนะครับ
อากาศเย็นจะเริ่มกลับมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
และเราก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงค่ำต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ
ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันแล้วก็รู้ก่อนร้อนหนาว

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ